รัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนครั้งที่ สี่สิบเก้า กันบ้างนะคะ
ตลอดทั้งวันก็มีการหารือ
เกี่ยวกับการจะสร้างความแข็งแกร่งให้กับประชาคมอาเซียน
รวมถึงเรื่องเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นในทะเลจีนใต้
ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศกันกับคุณจอมพลดาวสุโข
รายงานจากนครหลวงเวียงจันทร์สปปลาวค่ะ
ดูเหมือนว่าปัญหาทะเลจีนใต้นั้นจะยังคงเป็นประเด็นที่เข้มข้น
เพราะว่าแม้ในกำหนดการตามกำหนดการแล้ว
วันนี้จะเป็นวันที่พูดคุยกันในระดับรัฐมนตรีต่างประเทศ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่อาวุโสก็ยังมีการพูดคุย
เกี่ยวกับร่างแถลงการร่วมที่จะเกิดขึ้น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับทะเลจีนใต้
แหล่งข่าวซึ่งเป็นนักการทูตอาวุโสระดับสูง
เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีนะครับว่าปัญหานี้ยังพูดคุยกันไม่ตก
จนกระทั่งวันนี้สอดคล้องกับก่อนหน้านี้ที่มีรายงาน
ว่าร่างแถลงการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับทะเลจีนใต้นั้น
ยังคงถูกเว้นว่างเอาไว้เพราะว่ายังเห็นไม่ตรงกันครับ
โดยแหล่งข่าวซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ทูตระดับสูงของไทย
เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีนะครับว่าจนถึงวันนี้
เจ้าหน้าที่ระดับสูงอาเซียนยังมีการถกเถียงอย่างหนัก
เกี่ยวกับข้อความปัญหาในทะเลจีนใต้
และเป็นเนื้อหาเพียงส่วนเดียวที่ยังคงเว้นว่างในร่างแถลงการณ์
แต่อาจไม่ถึงกับไม่สามารถออกแถลงการณ์ได้
เหมือนการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ประเทศกัมพูชา

กล่าวถึงการร่างแถลงการรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน
เพียงสั้นๆเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับว่า

ซึ่งรายงานก่อนหน้านี้ก็ระบุครับว่า

ที่เห็นแย้งเนื้อหาร่างแถลงการณ์
ในส่วนที่พูดถึงปัญหาทะเลจีนใต้
รัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนได้ออกแถลงการ
เนื่องในโอกาสครบรอบ สี่สิบ ปี
ของสนธิสัญญามิตรภาพและความร่วมมือ

คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ
ลงนามโดยร่างแถลงการดังกล่าว

ที่มีเนื้อหาเรียกร้องให้อัครภาคี
ของสนธิสัญญาเคารพวัตถุประสงค์และหลักการ
นั่นก็คือการระงับข้อขัดแย้งหรือข้อพิพาท
ด้วยวิธีสันติ การเลิกคุกคามหรือการใช้กำลัง
และการส่งเสริมหลักนิติธรรมครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของสนับสนุนหลักนิติธรรมนะครับ
แล้วก็สนับสนุนในเรื่องของการใช้ สันติวิธี
ในการแก้ไขความขัดแย้งนะครับ
นอกจากนี้รัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน
ยังหารือเกี่ยวกับการพัฒนาที่ยั่งยืน
ซึ่งไทยได้รับการแต่งตั้งจากอาเซียน
ให้เป็นผู้ประสานงานกับองค์การสหประชาชาติในเรื่องนี้
ขณะที่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
นายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีต่างประเทศของไทย
ได้หารือทวิภาคีกับนายหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศของจีน
แต่ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดใดๆครับ
โดยเมื่อช่วงเช้านี้นายดอนประมัติวินัยยังได้ถือโอกาสนี้
มอบสัตยาบันศาลของอนุสัญญาอาเซียน
โดยเฉพาะสตรีและเด็กให้กับนายเลเลืองมิน

ค้ามนุษย์ สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาล
ที่ประกาศปราบปรามการค้ามนุษย์เป็นวาระแห่งชาติ
รวมทั้งเร่งรัดการส่งเสริมความร่วมมือระดับภูมิภาค
ในการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์
ซึ่งอนุสัญญานี้ระดับผู้นำ
เพิ่งมีการลงนามในการประชุมสุดยอดอาเซียน

ในวันพรุ่งนี้ต้องจับตาท่าทีของสหรัฐนะครับ

จะเดินทางถึงนครหลวงเวียงจันทร์

สหรัฐจะมีท่าทีต่อสถานการณ์ในทะเลจีนใต้อย่างไร
เพราะว่าก่อนหน้านี้จีนซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งหลัก
และเป็นมหาอำนาจสำคัญยืนกรานมาโดยตลอด
ว่าจีนไม่ต้องการที่จะพูดคุยกับกลไกอื่น
แต่ต้องการที่จะพูดคุยกับคู่ขัดแย้ง